เอามาดูกันที่สาวกระแตนิพาพรกันบ้างนะคะหรือว่ากระแตอาสยามนี่แหละ
หลังมานี้จะบอกว่าดีกรีความแซ่บของเธอก็เยอะ
งานก็ล้นมือแต่ก็ยังขอเวลาหาความสงบให้กับชีวิตบ้างนั่นเองค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่สนใจในเรื่องพุทธศาสนามากเลยนะคะ
สำหรับนักร้องสาวกระแตนิพาพร
ล่าสุดเจ้าตัวแย้มว่าจะเตรียมไปบวชชีพรามค่ะ
พร้อมจะออกทุดงด้วยแถวภาคเหนือนะคะ
เพื่อรับความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่
กระแตบอกถึงเหตุที่ไปนะคะบอกว่าอยากจะขัดกล่าวกิเลสของตัวเอง
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเจ้าตัวเข้าวัดถือศีลอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
โดยตอนนี้ค่ะเธอพร้อมมากเพราะว่าเคลียร์คิวงานได้ราวสี่ถึงห้าวันเลยทีเดียวค่ะ

บวชใช่ค่ะต้อนรับทำแบบให้เป็นสิริมงคลเริ่มต้นปีอะไรอย่างนี้ค่ะ
พระอาจารย์ทุดงจากเหนือค่ะที่ลำปางตอนนี้ลงมาที่เพชรบูรณ์แล้วค่ะ
เดินมาเดือนกว่าค่ะแต่เราก็เหมือนเดินตามท่านเหมือนแบบ
เขาเรียกว่าถ้าเป็นบ้านเขาเขาว่าขยม

ทุดงเนี่ยเป็นครั้งแรกค่ะคือไปไม่ได้ไปแบบไป ไปรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีนะคะแต่
เพราะตัวเองยังไม่ดีเลยต้องไปอะค่ะ ความรู้สึกหนูนะเราอะยังมีกิเลสไง
เราเลยต้องไปขัดเกลาเราต้องไปบ่อยๆอะค่ะเพราะว่าเรายิ่งรู้สึกว่าอยู่ในวงการนี้
มันเป็นวงการที่ต้องขัดเกลาบ่อยๆ รู้สึกไปแล้วสบายใจเหมือนไปชาร์จแบต

ถ้าเกิดว่าใครได้เห็นบ้านของสาวกระแตเองเนี่ยมีห้องพระห้องสวดมนต์ที่ใหญ่มากๆเลย
เพราะว่าเธอเชื่อแล้วก็ศรัทธาในพระพุทธศาสนามากเลย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เธออยู่ในความสงบ
หลังจากเจอความวุ่นวายแล้วก็ความดราม่าในโลกของความจริงนะ
ถือว่าเป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วกันแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ไปซะ
เป็นเรื่องราวดีที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเธอเองก็ได้นะคะ
ผลดีต่อจิตใจส่งผลดีต่อการงานคนรอบข้างด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ